โตโยต้ามวยไทยลีก รวมพลมวยไทยไซส์ยักษ์ ต่อยเดือด ลุ้นมันตลอดยก
รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม เทพยักษ์สอธนาเพชร สับศอกกับปีใหม่ปอกอบเกื้อ
รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต บทขยี้กับสายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่น พบธีรธรรม
และนำขบวนเกียรตินาวี รับแข้งแทงเข่ากับก้องผาขาวอยุทธชัย
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม แสงอุทัย รัชดารีสอร์ท สามสิบหก แลกหมัดกับพงศักดิ์เล็กสอเฮงเจริญ
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม มาติอุสภูเก็ตอีลิทไฟท์คลับถล่มกับธานีเล็กลูกกรมหลวง
ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ดุเด็ดเผ็ดมัน